ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสภาพทางเศรษฐกิจ
บังคับให้พ่อแม่ในวัยแรงงานต้องจากบ้านไปหาเงิน
เด็กและคนชะลาจึงต้องอยู่ดูแลซึ่งกันและกัน
ฝ่ายหนึ่งก็โรยแรงอีกฝ่ายหนึ่งก็ยังไร้เดียงสาเหลือเกิน
แต่ทั้งคู่ต้องอยู่ให้ได้เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ

รอลูกนุกอยู่คนเดียวเนี่ยมันสายแล้ว
หนูชื่อเด็กหญิงพิชาพรอ่ำคำพงศ์
อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่อายุสิบขวบค่ะ
ตอนนี้ที่บ้านหนูมีกันอยู่เจ็ดคนค่ะ
มีปู่ มีย่า แล้วก็มีพี่น้อยนา
พี่ลูกน้ำ หนู เนท นโมค่ะ
ส่วนพ่อกับแม่ของหนูก็ไปทำงานที่กรุงเทพค่ะ
พ่อกับแม่ก็ส่งเงินมาให้ตลอด
แต่ว่าบางทีมันก็ไม่พอใช้ค่ะ
ทุกวันนี้ย่าก็ต้องทำงานแล้วก็ดูแลพวกหนูทั้งห้าคนด้วยค่ะ
ทุกวันนี้รับจ้างขุดมัน
บางทีก็ไม่มีงานรับจ้าง
ใครขุดมันตรงไหนป้าก็ไปพาหลานไปเก็บมันหลงกันห้าหกคน
พอวันหยุดพวกหนูทั้งห้าคนก็จะไปช่วยย่าเก็บมันหลงค่ะ
ย่าก็จะเป็นคนเดินขุดคุ้ยมันก็จะอยู่ใต้ดินค่ะ
แล้วพอย่ากองไว้ พี่น้อยนากับพี่ลูกน้ำก็เดินเก็บมัน

กับนโมก็ขนใส่บนรถค่ะ
หนูชอบเวลาตอนที่ไปเก็บมันกับย่าค่ะ

ครับไปช่วยย่าเก็บมัน ย่าจะได้ไม่ต้องเหนื่อยครับ
ผมชอบที่สุดก็คือไปเก็บมันกับย่าครับ

ตอนไปเก็บมันช่วยย่าค่ะ

เพราะว่าพี่น้องของหนูมาอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ช่วยกันเก็บมันค่ะ

โท
วันนี้ย่าก็ทำงานไม่ค่อยไหวค่ะ
พวกหนูก็เลยช่วยย่าทำงานค่ะ

แล้วก็มาน
วดให้ปู่ค่ะ

ล้างชาม

หลานป้า

คน คือเป็นห่วงหลานสาว

นี่เขาจะวูบ ตอน
ปิดเทอมหนูไปตัดต้นมันกับย่า

ลง แล้วถอดเสื้อแล้วถาม

ยินเปล่าเขาก็จับหน้า
แล้วเขาก็บอกว่าเย็นนะ

หนูก็เลยคิดว่า น่าจะ

แล้วคนนั้น

อยากช่วยแบ่งเบา

ปู่เขาเป็นอัม

กินไม่ไหว

ย่าก็จะวูบ เพราะว่าย่า

ตอนที่หนูไปพยุงย่า

แต่หนูก็ช่วยย่า

เป็นอะไรไปค่ะ

หนูอยากทำบ้านใหม่
ให้ปู่กับย่าอยู่

ไม่อยู่ ผมยายหลาน

ยาบอกอะไร แล้ว

พูดย้ำอยู่ตลอดเวลาว่า

ดีนะลูก จะสอนหลานแบบ
นี้ ความสุขของหนูคือ

ถึงลำบากเราก็

ปู่ย่าหลาน ได้ได้มา
มีเงินสักก้อนย่าอยาก

คงจะออกรับจ้างไม่

จ้าก็จะไปขาย

เป็นค่ากับข้าว อยากมี

ขยันขันแข็งกันจริงเลยนะครับไม่ว่าจะตัวเล็กตัวโต
อยู่ที่เวทีชีวิตแห่งนี้ล่ะครับ
ย่าปู่สวัสดีครับ

เดี๋ยวคงต้องพูดคุยถึงวิกฤตชีวิตของครอบครัวเรา
ที่ดูอยู่เนี่ยจริงแล้วนะ
ในบ้านหลังนี้นะครับที่เราถ่ายกันเนี่ย
มันเป็นอีกมุมหนึ่งของการต่อสู้ชีวิต
แล้วคนในบ้านหลังนี้อย่างที่ผมบอกครับว่า
เด็กช่วยกันคนละไม้ละมือ
ขอแนะนำก่อนว่าใครเป็นใครกันบ้างลูก

หนูอายุสิบขวบค่ะ
หนูอายุสิบสองขวบจ้ะ
ลูกน้ำสิบสองขวบเป็นพี่

ผมชื่อนโมอายุเจ็ดขวบครับ

หนูชื่อน้อยหนาจะอายุสิบสี่ปี

นี่ดูดูแล้วแค่วคล่องมากเลยนะลูก
หนูเก็บมะยมไปขายเหรอลูกเหรอ?

ทำมานานหรือยังอาชีพเก็บมะยมไปขายเนี่ย

ปู่เป็นคนปลูกจะมีอยู่สองต้นแล้วมันจะดก
พอตอนเช้ามันสนุกก็จะปีนขึ้นไปเก็บมะยมเอาไปขายที่โรงเรียน
ทำไมหนูต้องขายลูกเพราะอะไรอยากแบ่งเบาย่าเหรอหรือว่าไง
ก็เห็นย่าเหนื่อยค่ะแล้วย่าก็เหนื่อยมากแล้วค่ะย่าก็แก่แล้วด้วยค่ะ
ภาพที่หนูจำตรงไหนที่หนูสงสารย่ามากที่สุดเลย

ตอนที่ย่าหน้ามืดค่ะแล้วก็จะหัวทิ้มลงกับพื้นค่ะ
แล้ววันนั้นลูกนุ๊กอยู่ด้วยเหรอลูกเหรอ?
อยู่ด้วยค่ะก็ตอนนั้นย่ากำลังจะก้มเก็บมันและทีนี้
หน้าย่าก็เริ่มมืดแล้วย่าก็บอกหนูว่าย่าเริ่มไม่ไหวแล้วค่ะ
แล้วทีนี้ย่าก็ล้มลงและหนูก็ไปช่วยย่าค่ะ
บ้านหลังนี้นะครับคุณผู้ชมเริ่มเกิดวิกฤตหนักที่เมื่อตอนที่ปู่ล้มใช่ไหมย่า
จ้ะ ตอนที่ปู่ป่วยเนี่ยจ้ะ

ก็หมายถึงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยปู่ก็คือทำงานหนักไม่ไหวแล้ว
ไม่ได้เลยจะทำไม่ได้เลย
แล้วก่อนหน้านี้ครับสองคนผัวเมียเนี่ยคือทำอาชีพอะไรอะครับ
ทั่วไปจ้ะรับจ้างทั่วไปปูก็ช่างไม้มั่งใครจ้างไปขุดดินก็ไปแทงท้องร่องเป็นคันคูปลูก สวนปลูกอะไรก็ไป
มันก็เหนื่อยแต่ว่าย่าก็เหนื่อยน้อยกว่านี้หน่อย ย่าก็เหนื่อยน้อยกว่า

ย่าเห็นบอกว่าย่าเนี่ยก็ไม่แข็งแรง
จ้ะมีโรคประจำตัวไอ้เข่าเสื่อมเนี่ย
สามร้อยนี่ก็เรา ปวด เขาหมอก็ถามว่ามามีใครมาด้วยบอกมาคนเดียวโอ้โห
แล้วตอนนี้รายได้ของย่ามาจากไหนครับ
มีงานรับจ้างก็ไปรับจ้างจะเป็นชั่วโมง
บางวันก็ได้ชั่วโมงสองชั่วโมง
บางวันก็ ถากหญ้าถาก หญ้า รับจ้างอะไรครับย่า อย่างเช่นถากหญ้า
จะมีขุดมันย่ากับหน้านี้ขุดมันก็ไป
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีงานจ้ะคนงานเยอะ
ก็ได้กันคนน้อยบางทีก็ไม่ถึงร้อยบางทีก็ร้อยกว่าบาท
แล้วย่ารู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมันมีอยู่อะครับ

อยู่ในดินบางที เราก็เดินโทษจะเตะเตะเขียดิน
ที่ก็ใช้จอบคุยคุยพอคุยไม่ไหวก็นั่งพัก
อย่างนี้พอคุยเต็มไปกับหลานก็เออย่าเก็บมันได้เยอะแล้ว

ใครเคยไปช่วยย่าเก็บบ้าง

มันหลงอะไปกันหมดเลย จ้ะ
แล้วหนูรู้ได้ยังไงว่าตรงไหนมีมันหลงไม่มีอะ เดินเหยียบบนสั้นจ้ะ พอเราเดินเหยียบแล้ว มันก็จะมีหัว
มาแล้วเราก็เก็บค่ะ เก็บได้เยอะที่สุดเคยรู้ไหมลูกว่าได้สักประมาณกี่โล ก็ร้อยโลค่ะ ช่วยช่วยกันเนี่ยนะ
เฮ้ยหลอกลวงกันนะ ไม่ได้หลอกค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่ดะแล้วอะค่ะ
แล้วฝนตกมันก็จะมีหลาย ๆ หัวค่ะ
เราก็เก็บเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันก็จะเห็นหัวมัน
คุณผู้ชมครับเด็กบ้านนี้นะที่บอกว่า
เขาก็จะมีหน้าที่แต่ละคนนะช่วยเหลือจุนเจือกันนะครับ
น่ารักแบบนี้แต่มีอยู่สามคนในนี้
ที่ไม่น่าเชื่อว่าเกิดมาก็มีโรคประจำตัวมาเลย

มีหนู ลูกนุ๊กแล้วก็ นโมจ้ะ

เป็นโรคทาราซิเมียจ้ะ เป็นอยู่สามคนจ้ะ
แต่ว่าหนูต้องกินยาอยู่ตลอดเวลาจ้ะ

แล้วทำไมต้องออกไปทำงานอย่างนั้นด้วยลูก
ก็ออกไปช่วยย่าจ้ะเพราะว่าย่าก็เป็นหนักกว่าหนู
หนูยังพอรักษาได้จ้ะแต่ว่าย่าเขา เริ่มแก่แล้วจ้ะ

เห็นบอกว่าแม่หนูเหรอลูกเหรอ
ที่เป็นทาราซิเมีย แม่เป็นเยอะไหม ค่ะ
เยอะ ค่ะ เป็นขั้นรุนแรงเลยค่ะเป็น หนักจ้ะ
ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมลูก

เขาก็ต้องดูแลแล้วก็ต้องรักษาตัวเองด้วยใช่ไหมแม่ย่า
จะต้องดูแลรักษาตัวเอง
ส่วนหนึ่งเนี่ยมันได้มาก็จริงนะครับคุณผู้ชม
แต่มันก็ต้องหมดไปกับค่าใช้จ่ายตรงที่เขาอยู่เขากินกันด้วย

อยากรู้ไหมว่าพ่อแม่ส่งกำลังใจอะไรมา
อยากรู้จ้ะ
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ
นี่คือกำลังใจจากคุณพ่อและคุณแม่ครับ

สู้ๆนะลูกพ่อเป็นกำลังใจให้

นี่พ่อแม่ทำงานนะลูก
เพราะฉะนั้นเด็กต้องเป็นเด็กดีนะลูก

ให้สู้ให้ดูแลปู่กับย่าให้ดี

ท่านก็ทำหน้าที่แทนพ่อกับแม่
แล้วที่เราต้องมาเกมต่อชีวิตในวันนี้
เป้าหมายที่สุดเลยคืออะไรลูก

คือย่ามีหนี้อยู่อยากหมดหนี้

เผื่อเป็นอะไรไปก็ไม่อยากให้ถึงลูกถึงหลาน

เอามาปลูกบ้านแล้วก็เอาซื้ออิดมาก่อบ้าน
แล้วก็เอาเดินไฟเข้าบ้านจ้ะ

ภัยแรง จ้ะภัยแรงภัยแรงมาก

ไม่มีให้เก็บไม่มีจ้างขุดอ้อยอะไรก็ไม่มีให้ตัด

ก็เลยย่าก็เลยไม่มีอาชีพสำรอง
จ้ะไม่มีอาชีพสำรอง
แล้วถ้าวันนี้ย่ามารายการเราอะครับ
เห็นบอกว่าอยากได้ไปต่อลมหายใจคือต่ออาชีพ

อยากได้ไปซื้อเตาเคฟ
คืออาชีพอยากมีอาชีพเป็นของตัวเอง
ย่าเคยขายมาก่อนเหรอครับทำเคปเป็นเหรอครับ
ทำเป็นจ้ะเคยขายมาก่อน
เอาล่ะเด็กเดี๋ยวคงต้องช่วยกัน

ถ้าวันนี้นะครับโชคดีอาจจะได้สี่ข้อหนึ่งล้านบาท
นะครับได้ไปลืมตาอ้าปากแน่วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับสิ่งที่ผมเห็นจากครอบครัวนี้

จะเหนื่อยยังไงแต่ทุกคนยังมีรอยยิ้มให้กันเสมอ
ผมว่านี่แหละเป็นแรงสูบฉีดที่ให้หัวใจของครอบครัวนี้ยังสู้ต่อไป
ช่วงหน้านะครับเรามาลุ้นและเป็นกำลังใจช่วยครอบครัวของลูกนุ๊ก
จากจังหวัดกาญจนบุรีให้สามารถพิชิตโจทย์ได้สี่ข้อ
เพื่อรับทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ

ทำยังไงดีจะลดการตื่นเต้น

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้พี่ลูกน้ำขึ้นมาตอบครับ

จริงในใจลูกน้ำอยากตอบเรื่องอะไร